ส่วนนายกรัฐมนตรีทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะ
วันนี้ค่ะลงพื้นที่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะไปดูการทำงาน
โดยเฉพาะเรื่องของการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
นายกรัฐมนตรีบอกว่าที่ลงพื้นที่วันนี้ไม่ใช่ไม่พอใจการทำงานของเจ้าหน้าที่นะ
แต่ว่าหลังจากนี้ขอได้ไหมเจ็ดวันเอาแบบเข้มงวดเลย
เอาแบบแก้ไขปัญหาได้เลยเพราะประชาชนร้องเรียนมาบอกอยู่ไม่ได้แล้ว
แบบนี้ประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยนะคะและย้ำสำคัญเลยว่าหัวใจของปัญหานี้คือการเผาป่า
เจ้าหน้าที่ไปทำยังไงก็ได้ให้ประชาชนเข้าใจว่าหลังจากนี้ไป
การเผาป่ามันส่งความเดือดร้อนต่อคนอื่นเนี่ยนะคะนายกรัฐมนตรีกล่าวภายหลังเป็น
ประธานการประชุมแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือ
หอประชุมอเนกประสงค์ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือเชียงใหม่
บอกว่ารัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมีการกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาไว้สามระยะด้วยกันนะคะ
เร่งด่วนหนึ่งคือเน้นลดจุดเผาไหม้ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จากข้อมูลตอนนี้ เผาป่าลดลง
แผนที่สองก็คือระยะกลางอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี
ระยะที่สามก็คือระยะยาววางแผนยาวไปเลยห้าปีขึ้นไป
นายกย้ำว่าการบูรณาการการแก้ไขปัญหาจะต้องทำให้สถานการณ์ดีขึ้นภายในเจ็ดวัน
นับไปเลยนะคะวันนี้วันจันทร์นะคะวันจันทร์หน้านายกบอกต้องดีขึ้นเอาแบบชัดเจน
ที่กำหนดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำให้ปัญหาหมดไปภายในเจ็ดวัน
แต่ขอให้ดีขึ้นเพราะต้องยอมรับว่าปัญหานี้
ใช้เวลาในการแก้ไขปัญหาเหมือนกันปัญหาที่เกิดจากการจุดไฟเผาป่าเป็นส่วนใหญ่
ก็เป็นเรื่องของการทำความเข้าใจกับประชาชนนะคะ
และยังมีปัจจัยอื่นประกอบดังนั้นทุกคนต้องช่วยกัน
สร้างความเข้าใจกับประชาชนที่จุดไฟพื้นที่การเกษตร
ว่ารัฐบาลบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
มีการจับกลุ่มกลุ่มไปแล้วด้วยนะคะหลายกรณี
ขณะเดียวกันก็ต้องคำนึงถึงผู้ที่มีผลกระทบทุกส่วนด้วย
นายกยืนยันรัฐบาลจะทำงานอย่างเต็มที่
แล้วก็ต้องทำดีที่สุดด้วยเพื่อแก้ไขปัญหาให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
นายกรัฐมนตรีระบุนะคะบอกลงพื้นที่วันนี้
เนื่องจากยังไม่พอใจผลการทำงานแก้ไขปัญหาในพื้นที่
แต่ว่าไม่ใช่ไม่พอใจการทำงานของเจ้าหน้าที่นะ
เพราะว่ารู้ว่าทุกฝ่ายทำงานกันเต็มที่ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว
วันนี้ค่าฝุ่นละอองมีการปรับขึ้นลงตามสถานการณ์โดยเฉพาะจุดที่มีการเผาป่านะคะ
ระหว่างที่นายกรัฐมนตรีประชุมมีกลุ่มชาวเชียงใหม่ค่ะ
ที่เขาได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาหมอกควันเนี่ยนะคะ
เอาป้ายที่เขียนข้อความเรียกร้องให้มีการแก้ไขปัญหา
เพื่อสื่อสารไปยังนายกรัฐมนตรีให้สั่งการและเร่งแก้ไขปัญหาโดยเร็วที่สุด
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่จังหวัดเชียงใหม่เรียบร้อยแล้ว
นายกฟิตมากนะคะเดินทางกลับมาเลยค่ะกลับกรุงเทพ
มาประชุมคณะรัฐมนตรีต่อในช่วงบ่ายค่ะ
เออเอาล่ะตอนนี้เนี่ยก็ภาวนานะคะว่า
ขอให้สถานการณ์เรื่องของหมอกควันป่า
แล้วก็อากาศที่เป็นพิษที่ภาคเหนือคลี่คลายโดยเร็วนะคะ